แต่อันนี้ถ้าเป็นเจ้าของห้องใจเย็นไหม
ผู้หญิงห้องตรงข้ามทำแบบนี้อยู่บ่อย
คุณพี่ผู้หญิงไม่ชอบคุณพี่ห้องนี้แน่
ถ้าถ้าดูจากพฤติกรรมพฤติการอย่างนี้นะ

กล้องวงจรปิดจับภาพผู้หญิงคนนี้วางตะก้าผ้าที่หน้าห้องตัวเอง
แล้วก็หันไปถีบผนังห้องฝั่งตรงข้าม

นะ ขนาดออกมาจากห้องอีกรอบหนึ่งนะครับคุณผู้ชม

ทีมยูยังไม่หายแค้นยังไม่หายแค้น

นะครับคือมีพฤติกรรมอื่นเพิ่มด้วยนะคุณนักข่าว
เทน้ำลงรถที่จอดอยู่ข้างล่างบ้าง
เอากระดาษเขียนข้อความด่านะครับไปวางไว้ที่รถบ้าง
รู้สึกเอือมระอานายนรงวงเกษมอายุห้าสิบหกปี
เขาเป็นประธานกรรมการนิติบุคคลอาคารชุดแห่งนี้เล่าบอกว่า
เหตุการณ์ในกล้องวงจรปิดเกิดขึ้นช่วงกลางเดือนเมษายนแล้วนะ
และจากการตรวจสอบพบว่าลูกบ้านรายนี้เนี่ยอาศัยอยู่คนเดียว
ไม่ทราบว่าอะไรคือสิ่งเร้าที่ทำให้เธอมีพฤติกรรมแบบนี้ครับ จากนั้นกรรมการนิติบุคคลของคอนโดมิเนียม
ก็พาขึ้นไปสำรวจหน้าห้องของผู้หญิงที่อยู่ในกล้องวงจรปิดพบว่า ก็ผนังที่เธอถีบมันก็จะมีนั่นนะฮะ
ชัดบ้างจางบ้างนะครับจากนั้นกรรมการนิติคอนโดนะครับ
คุณซาลิมบอกว่าผมทำงานอยู่ต่างจังหวัดนะครับให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์มาบอกว่า
ผู้หญิงคนนี้จริงเป็นคนนิ่งนะพี่นะ
ดูสุขุมสุขุมนะนะครับ
ไม่รู้ว่าอะไรทำให้เธอเปลี่ยนไป
อาการแบบนี้มักจะออกในช่วงวันหยุด

เดินสวนกันอะไรยิ้มสบตาอะไรยังไงไหม นะครับ อ่า
คือเขาบอกว่าเจอหน้าก็มักจะหลบ

แต่พอเข้าห้องก็มักจะได้ยินเสียงถีบผนัง

นักข่าวผมเอาจริงนะผมก็เริ่มชิน

แต่รู้สึกเป็นห่วงแฟนเวลาแฟนอยู่ห้องคนเดียว

ทราบมาว่านะครับคอนโดมิเนียมพยายามติดต่อญาติ
หรือว่าคนรู้จักของเธอคือจะพาไปตรวจหน่อย

อ้าวถ้าญาติเห็นข่าวนี้แล้วจำได้นะครับว่า
รูปภัณฑ์สันฐานลักษณะแบบนี้

ถ้ารู้ก็ช่วยเขาหน่อยนะครับ
เออแปลกเนอะ
ถ้าห้องพี่เบิร์ตอยู่ตรงข้ามห้องดอมก็ว่าไปอย่างเนาะ